เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตรังครับพ่อและแม่ใจจะขาดลูกสาวสามขวบ
กำลังน่ารักเลยปรากฏว่าน้องล้มป่วยก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
อาการสุดหนักขอย้ายไปที่อีกแห่งหนึ่งเพื่อไปรักษา
แต่สุดท้ายน้องที่กำลังน่ารัก โอ้ย
น้องคนนี้ครับน้องตายนะฮะ อืม
น้องมีตังอายุสามขวบครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
น้องตายจากเชื้อไวรัสลงปอดแล้วก็ปอดแห้ง
ใช้เวลารักษานานสี่วัน อืม
ตายที่โรงพยาบาลในคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา อืม
ครอบครัวนำร่างของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาวง
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพของน้องครับ ก็จะสวดประมาณสองวัน
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วันนี้ เป็นพิธีชาปนกิจ
พ่อและแม่ของน้องมีตังบอกว่าน้องเนี่ยเริ่มป่วยตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม
พาไปหาหมอที่คลินิกในตัวอำเภอก็ให้ยามากินหมอจ่ายยามาให้
อาการไม่ดีขึ้นรีบส่งต่อที่โรงพยาบาล แพทย์ก็เอ็กซเรย์ไม่พบความผิดปกติ
แต่จู่พอกลับมาบ้านน้องยังมีไข้สูงและเริ่มชักเกร็ง
พอเด็กชักนี่อันตรายนะฮะครอบครัวตัดสินใจนำตัวน้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
สิบหก กรกฎาคมนี่กำลังไล่ไทม์ไลน์ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิบสาม น้องเริ่มป่วยไปคลินิกก่อน
อาการไม่ดีขึ้นส่งโรงพยาบาล แล้วไปอีกรอบหนึ่งวันที่ สิบหก กรกฎาคม
พักรักษาตัว สี่ วัน แพทย์ส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งในตัวเมือง
แล้วน้องสิ้นใจตายช่วงค่ำสิบเก้ากรกฎาคม ก่อนวันเกิดไม่กี่วันครับ ใช่คุณ
น้องเกิดเมื่อวานนี้นะครับวันคล้ายวันเกิดของน้องยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
แล้วน้องต้องมาด่วนจากไป แพทย์ยื้อชีวิตน้องไว้ไม่ได้ครอบครัวเสียใจมาก
อย่างที่บอกครับว่าวันคล้ายวันเกิดของน้องคือเมื่อวาน
แต่ต้องจัดงานศพ แล้ววันนี้ก็จัดวันเผา ค่ะ

บรรยากาศหลายคนที่เห็นภาพนี้ก็สุดแสนสะเทือนใจครับ

พ่อและแม่ของน้องมีตังค์ยืนยันว่า
น้องมีตังค์ไม่มีโรคประจำตัวนะ
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวมีไข้สูงแล้วก็ชัก

ทั้งที่เราร้องขอย้ายโรงพยาบาล

การดูแลก็เหมือนจะไม่ครบถ้วนตามกระบวนการ
ช่วงที่น้องมีอาการไอหนักขึ้น
น่าจะมีการเอ็กซาเรย์ช้ำเช็คให้ชัวร์
หรือย้ายให้เร็วกว่านี้ดีไหม

คุณแม่คือให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไป
เป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่ครับคุณพ่อด้วยแล้วก็ครอบครัวของน้อง
บอกว่าหลังเกิดเรื่องทางผอโรงพยาบาล
ก็โทรศัพท์มาชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็โทรมาแจ้งแล้วนะครับ
สาเหตุที่เสียชีวิตเกิดจากมีปัญหาระบบการหายใจ

พอสอบถามไปทางโรงพยาบาลก็ทราบรายละเอียดว่า

เป็นปอดบวมและก็ระบบทางเดินหายใจวิกฤตเฉียบพลันแบบรุนแรง
น่าจะเกิดจากถุงลงแล้วก็ถุงลมและเนื้อปอดมีปัญหา
ก็เลยทำให้น้องเสียชีวิตแบบฉับพลันทันด่วน

เพราะว่าช่วงนี้เด็กป่วยเยอะด้วย
แล้วก็จะมีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่ลงปอดเป็นพวกไวรัสเนี่ยเยอะมากด้วยนะคะ